คุณผู้ชมคะจากกรณีเจ้ามาเรียมพยูนขวัญใจคนไทยนะคะ
อุดอยู่ในลำไส้จนอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือด

บอกว่าอยากจะให้เจ้ามาเรียมเนี่ยเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ในการรณรงค์เพื่อช่วยกันอนุรักษ์ท้องทะเลไทย
เขาก็เลยจะมีการปั้นนะคะเป็นเหมือนอนุสวรีเจ้ามาเรียมสักเมตรครึ่งได้
แต่มันมีภาพช่วงระหว่างการปั้นเนี่ยเขาใช้โฟม ใช้โฟมปั้น
ในโลกโซเชียลก็เลยเกิดคำถามมาว่าอ้าวไหนจะรณรงค์เรื่องของการงดใช้พลาสติก
งดใช้โฟมอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ท้องทะเลแล้วทำไมรูปปั้นมาเรียมใช้โฟมอะ
เกิดคำถามในโลกโซเชียลแบบนี้ครับคนก็วิจารณ์กันเยอะมากนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับช่างปั้นผลงานศิลปะคนที่รับหน้าที่ปั้นรูปปั้นพยูนมาเรียม
นายพานุวิทย์ภักดีอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะเขาบอกว่าการใช้โฟมในงานปั้น มันเป็นกระบวนการปกติของการปั้นรูปปั้นทั่วไปของช่าง
ต้องใช้โฟมขึ้นรูปก่อน แล้วก็ทำเป็นแม่แบบ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยกระดาษหล่อเป็นเรซินเพื่อทำแบบ
หลังจากนั้นจะผ่าเอาโฟมออกค่ะ ส่วนโฟมที่นำมาใช้ทำแบบเขาจะนำไปรีไซเคิลเพื่อนำไปทำเป็นอิฐมวลเบาไม่ได้เอาไปทิ้งให้กลายเป็นขยะ
เขาทำงานมาหลายปีมากมีจิตสำนึกเรื่องปัญหาเหล่านี้ดีมากอยากจะให้สังคมเข้าใจหน่อยเกี่ยวกับกระบวนการในการทำงานเรื่องของงานปั้นไม่อยากจะให้มองในด้านลบพอมีกระแสลบในโลกโซเชียลก็รู้สึกเสียใจแต่ยังไงก็จะทำงานให้เสร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
ห่อหุ้มด้วยกระดาษแล้วก็เพื่อเป็นโมเดล หลังก็ลงด้วยรีซินแล้วก็ผ่าเอาโฟมออกครับผม โฟมก็เอาไป รีไซเคิลเป็นเป็นอิฐมวลเบาครับผม พอรับ รับบริจาค โฟมด้วย ครับผม แล้วทีนี้โฟมตัว ที่เราใช้ขึ้น อืมเรา ก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้เอาไป ทิ้งอะไรเป็นไงบ้างครับพี่พอพอมันเป็นกระแสออกมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีรู้สึกไม่ดีครับผม
ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเผยแพร่เรื่องของการอนุรักษ์ท้องทะเล
ก็จะไปตั้งเอาไว้ที่หน้าโครงการอ่าวนางแลนด์มาร์ค
หาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ภายใต้โครงการรักมาเรียมหยุดทิ้งขยะพลาสติกลงทะเล
ทีนี้ค่ะทางกรรมการผู้จัดการบริษัทอ่าวนางแลนดมาร์ค
จำกัดนายธนพัฒน์พัฒน์ศรีเรือง
ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนี้ก็บอกว่าการใช้โฟมในการปั้น
จริงแล้วกำลังแพร่หลายในกระบวนการก่อสร้างปัจจุบัน
ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นกระแสด้านลบ
เพราะทุกคนตั้งใจจริงในการทำงานเรื่องนี้
ไม่ใช่ทิ้งไป เรากำลังร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ในท้องทะเลนะฮะ
ไม่ใช่แค่พยูนอย่างเดียวก็อย่าไปทิ้งพลาสติก
โฟมลงทะเลอะไรพวกเนี้ยนะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งพยูนเนี่ย
ที่ถูกล่าเยอะก็เพราะว่ามีบางคนไปเชื่อกันผิดว่า
เป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังก็ได้
น้ำตาพยูนเขี้ยวพยูนเนี่ยนะครับอ่าพอมาเรียมมันตายไปเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าที่แผงพระเครื่องในตลาดชินตา
ตะบนทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะฮะโอ้โหตอนนี้ฮือฮาเลยครับ
เพราะว่านายปียพัฒน์สุดสิริอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่เขาถูกเรียกขานว่าเนรดอยได้ทำเครื่องรางของขลังเป็นรูปพยูนมาเรียม
ออกมาวางขายฮะโอ้โหเพราะว่าศูนย์อนุรักษ์ที่นี่ที่เขารับมาเรียมมาฟื้นฟูเยียวยา
อยู่ที่ตรังเนี่ยนะครับอ่ามีเนื้อเงินด้วยนะฮะ
ทำด้วยเงินแท้ตัวละพันบาทมีอยู่แปดสิบเอ็ดตัว
เนื้อทองผสมตัวละสองร้อยบาทมีอยู่สองพันตัวนะครับ
ทุกตัวมีการตอกรหัสลงอัคระผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์
สายวัดเขาอ้อจังหวัดพัทธลุงที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็จังหวัดต่างมาหลายครั้งอันนี้เนรดอยเขาอ้างนะ
ปรากฏว่าหลังวางขายวางจำหน่ายไปได้สองสัปดาห์
มียอดสั่งซื้อมาจำนวนมากตอนนี้เหลือแค่เนื้อทองห้าร้อยตัว
กับเนื้อเงินสี่ตัวเท่านั้น สร้างขึ้นมาเพื่อ
เป็นเชิงสัญลักษณ์สัตว์นำโชคของจังหวัดตรังครับ แล้วก็ได้มีการ
ครับปลุกเสกเพื่อเพิ่มความขลังในด้านเมตตามหานิยม
ด้านเมตตาค้าขายครับเพราะว่า เดิมทีความเชื่อว่า
พยูนเนี่ยก็มันเป็นสัตว์เด่นด้านเมตตาอยู่แล้ว ไม่ถึงเดือนครับ
ประมาณสองสัปดาห์ กระแสตอบรับที่ดีนะครับ
ไม่ได้โฆษณาเพียงแค่ ใช้กันในคณะ
แต่ว่า ขอใช้กระแสเรียกว่าขอใช้เกาะกระแสของมาเรียม
ก็เลยตั้งชื่อว่ามาเรียม
คือขึ้นอยู่กับความเชื่อ
แต่จะทำแบบนี้เครื่องรางของขลังจะทำอย่างนี้ไม่มีปัญหา

หมายถึงคนกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา
โอ้โหต้องไปล่าพยูนเอาชีวิตพยูนมา
เพื่อจะเอาอะไรของพยูนมาทำเครื่องรางของขลังอันนี้ไม่ได้
แต่เครื่องรางของขลังที่เป็นพยูนแบบนี้คนก็วิจารณ์กันเยอะนะ

ก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ